เพราะว่ามีคนที่เขาไปบนบานสารกล่าวเอาไว้
แล้วได้สมหวังดังปรารถนาก็ต้องไปแก้บนนะครับค่ะ
ที่หลวงพ่อสมหวังที่จังหวัดนครปฐมนะครับ
มีคนไปกราบไหว้ขอพรไปขอในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บให้หายป่วยครับ

แห้วหรือว่าสมหวังในชื่อที่เป็นมงคล

เอามาไม่ได้จานสองจานถาดสองถาด

เดี๋ยวคือแห้วหรือสมหวังมันเบานะคุณ
ใช่ แล้วหนึ่งตันมันต้องเยอะมากอะ

ถูกนำมาวางใส่ถาดเรียงรายไปทั่วจนเต็มลานด้านหน้าองค์หลวงพ่อสมหวัง
ซึ่งไปถามคนที่เขาดวงดีก็คือคุณอธิพงศ์
ศักดีเป็นชาวบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีมาถวายแก้บนหลวงพ่อสมหวังฮะ
โดยมีพระครูสนีสุตากรเจ้าอาวาสและพามหลวงประกอบพิธีแก้บนให้ในครั้งนี้นะ
คุณอธิพงศ์ก็เล่าให้ฟังนะฮะว่าตัวเองประกอบอาชีพเกี่ยวกับการเกษตรมีความทุกข์ใจฮะ
ป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับระบบปัสสาวะอักเสบขั้นรุนแรงเลยนะ
แล้วป่วยมานานแล้วสิบปีนู่นน่ะ
รักษามาหลายโรงพยาบาลนะครับก็รักษาไม่หายแพทย์ลงความเห็นเลยว่าต้องผ่าตัด
และอาจจะต้องหิ้วถุงปัสสาวะไปตลอดชีวิตอะ ตายแล้วน่าสงสาร
มันอันตรายนะแล้วมันก็ดูเป็นอะไรที่ไม่มีใครอยากจะเป็น
ทำให้ตัวเขาเองเครียดนะกลัวจะเป็นผู้ป่วยติดเตียง
กระทั่งเมื่อต้นเดือนสิงหาปีหกสามที่ผ่านมา
ตัวเขาไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อสมหวังอธิษฐานขอพรให้หายจากโรคนี้
หากสมหวังจะนำแห้วจำนวนหนึ่งตันมาทำแก้บนถวาย

คือสามเดือนที่ต่อมาหลังจากนั้นตอนไปขอมา
แพทย์ที่ทำการรักษาได้นัดไปตรวจดูอาการพอตรวจก็แปลกใจ
เพราะผลเอ็กซาเรย์ทั้งสองครั้งไม่พบนิ้วที่ติดอยู่ข้างท่อปัสสาวะ
ก็เลยแจ้งตัวเขามาบอกว่าอ้าวแบบนี้หายขาด
เนื่องจากตรวจสอบแล้วไม่พบความผิดปกติ

คุณอธิพงศ์เนี่ยก็เลยมาแก้บนแบบนี้ครับ
มาแก้บนแล้วก็บอกว่าไม่ได้มีแต่แห้วนะไหนก็มาแก้บนทั้งที
มีบายสีปากชามจำนวนสิบเก้าคู่
แล้วก็มีประทัดจัดให้อีกหนึ่งหมื่นนัด
เรื่องราวที่น่าอัศจรรย์ใจ
แต่จะมาพิสูจน์กันจริงว่าใครไปขอแล้วสมหวังได้ดังหวัง

เลขหมายปลายประทัดก็มีให้ได้ดูแต่อย่าไปงมงายนะ

อย่ามาหาว่าผมเล่าอะไรให้ดูแล้วแบบเอ้ยยยย